ต่อกันที่หนุ่มหล่อเจ้าพ่อธุรกิจกันบ้างดีกว่านะครับ
พัชระค่ะล่าสุดนะติดใจข้าวซอยค่ะคุณผู้ชม
เป็นข้าวโอชิขออภัยข้าวโซชิ
เอาใหม่อีกทีข้าวโซอี
กว่าจะถูกข้าวโซอิที่ซอยคอนแวนกรุงเทพค่ะ
งานนี้นะหนุ่มพีชบอกว่าทุ่มไม่อั้นเลย
จะต่อยอดความสำเร็จเหมือนร้านโปเตโต้คอนเนอร์ร้านมันฝรั่งทอดของเขา

ส่วนวงการบันเทิงค่ะพีชไม่ทิ้งเหมือนกัน

แล้วก็เดี๋ยวเห็นว่าเดือนหน้าเดือนกันยายน
เขาจะเก็บกระเป๋าลัดฟ้าไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้วนะ
ไปเรียนที่ออกฟอร์ตสองปีด้วยกัน
แต่ว่างานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ชี้แจงนะว่า
ยังไม่ได้ว่าฟุตบายวงการนะเพราะว่าจะไปไปกลับ

แล้วก็แอบกระซิบถามมาตกลงยังไงดี
ยังดีเหมือนเดิมแต่ยังไม่ขอเปิดตัวค่ะ
ขอใช้ชีวิตชิวทำงานเก็บเงินวัยรุ่นสร้างตัวค่ะ
กันยานี้ไปแล้วครับใช่ผมไปอยู่อังกฤษครับ
ไปสองปีครับ ก็คงเล่นอยู่ครับแต่ว่าคงน้อยลง แล้วงานต่าง
มันก็ต้องเอาถ่ายเวลาไปด้วย ยังยังคงอยู่ยังคง ไม่ได้ bye bye ครับผม ยังไม่ถึงขั้นแบบ bye bye bye ท้องฟ้า คุณสอบถามเรื่องความรักอัปเดตหน่อยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ย